คุณผู้ชมคะจากเรื่องการเมืองมาดูเรื่องราวของเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ
พูดถึงตลาดตะวันออกกลางถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจ
เรื่องของการค้าการลงทุนการส่งออกนั่นเองนะคะ
คราวนี้เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยสินค้าของเราเนี่ย
เข้าสู่ตลาดตะวันออกกลางแล้วก็บาเรนได้มากขึ้นนะคะ
เพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมถึงทางภาคเอกชนเนี่ยนะคะ
ก็มีการไปหารือกับทางรัฐบาลบาเรนด้วยนะคะ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็ได้นำคณะผู้แทนการค้าทั้งภาครัฐภาคเอกชน
เข้าเฝ้าเจ้าชายคอลิฟะบินซาวมานอันคอลิฟะ
นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรบาเรนนะคะ
ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
และนอกจากนี้ค่ะก็ได้นำทีมเจรจาธุรกิจ
ที่เมืองมานามาประเทศบาเรน
ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ

ติดต่อการค้ากับนักธุรกิจชาวไทยเป็นจำนวนมาก
ซึ่งนายสนทิรัฐเนี่ยนะคะก็ได้หารือกับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพาณิชย์และการท่องเที่ยว
ประธานสภาหอการค้าและอุตสาหกรรม

และขยายการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะคะ
ซึ่งในการหารือครั้งนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงอุตสาหกรรม พาณิชย์ และการท่องเที่ยวของบาเรน
ก็ได้รับปากค่ะว่าจะช่วยเหลือ
โดยจะเสนอคณะรัฐมนตรีให้เป็นกรณีพิเศษ

ถือหุ้นในโครงการไทยหมาด
ซึ่งก็จะทำให้บริหารจัดการได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ช่วยเปิดโอกาสให้สินค้าไทยของเรา

แล้วก็ตะวันออกกลางได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
โดยโครงการไทยหมาดจะเปิดให้บริการปีหน้าค่ะ

ที่คนไทยเนี่ยถือหุ้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแห่งแรกในตะวันออกกลางเลยนะคะเนี่ย
นอกจากนี้นะคะก็มีการหารือ
ถึงการผลักดันให้ไทยเป็นแหล่งผลิตสินค้าอาหาร

แล้วก็ผลักดันพวกอาหารฮาล้านผลไม้ไทย
อย่างมะม่วงมะขามหวานมังคุดส้มโอพวกนี้ค่ะ

แล้วก็ขอให้บาเรนเป็นแหล่งพลังงานให้กับไทย
รวมถึงจะเร่งผลักดันการเปิดร้านอาหารไทยในบาเรน

เพราะว่าปัจจุบันนี้จะมีร้านอาหารที่เป็นรายใหญ่อยู่ประมาณนัก สี่ห้าแห่ง
แล้วก็มีรายเล็กอีกเป็นร้อยกว่าแห่งนะคะ
ส่วนทางบาเรนเองเขาก็ต้องการให้เรา
ไปลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายโรงพยาบาลแล้วก็การก่อสร้าง
รวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างไทยบาเรนด้วยนะคะ
เป็นการเพิ่มเที่ยวบินจาก เจ็ด เที่ยวบินต่อสัปดาห์
เพิ่มขึ้นอีกสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์
รวมแล้วเนี่ยจะมีเที่ยวบิน สิบ เที่ยวบินต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ